แต่ผมก็ไปห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้ว เว้นแต่ว่ากฎหมายเขาจะห้าม
เอออีกอันหนึ่งนะวันนี้เป็น น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ

เป็นเรื่องที่นายกควรจะรู้คนเดียวก่อนไหม ไม่ต้องถาม
นะ มีเรื่องอะไรถามอีกไหม
ที่นายกควรจะรู้คนเดียวก่อนไหม ไม่ต้องถาม
เวลาที่มันได้รู้จักกันแล้วเวลาที่ไม่รู้จักกัน
เวลาที่มันได้รู้จักกันแล้วเวลาที่ไม่รู้จักกัน
เวลาที่มันได้รู้จักกันแล้วเวลาที่ไม่รู้จักกัน
ไม่เคย
เวลาที่มันได้รู้จักกันแล้วเวลาที่ไม่รู้จักกัน
เวลาที่มันได้รู้จักกันแล้วเวลาที่ไม่รู้จักกัน
เวลาที่มันได้รู้จักกันแล้วเวลาที่ไม่รู้จักกัน
เวลาที่มันได้รู้จักกันแล้วเวลาที่ไม่รู้จักกัน

เวลาที่มันได้รู้จักกันแล้วเวลาที่ไม่รู้จักกัน
เป็นอันดับสอง
ล้านจะเอาแต่มวยอย่างนั้นพอเดียวหัวใจลอยคนที่ยัง
รู้พูดไม่จริงมันฟังก็รู้ตะโกนให้มันหนวกหูทำไม
เวลาที่มันได้รู้จักกันแล้วเวลาที่ไม่รู้จักกัน